สมุทรปราการนะคะแล้วมันกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
คือบริเวณที่กล้องวงจรปิดจับภาพมันเป็นห้องครัว
แล้วมีลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยคือเมา

จนแบบร้านเขาจะปิดแล้วก็ยังไม่ยอมไปไหนนะคะ

ร้านนี้คือร้านซีฟู้ดบุฟเฟ่หมู่สอง
ที่ถนนหนามแดงบางพลีตะบนบางแก้ว

ระบุว่าลูกค้าเปรี้ยวกว่าน้ำจิ้ม

นั่งลากยาวเป็นโต๊ะสุดท้ายจนร้านปิด
พูดจาหาเรื่องท้าทายพนักงานเนี่ยเนี่ย

คือพยายามจะบุกมาต่อยพ่อครัว

แต่ยังดีคือเพื่อนเขามาลากมาห้ามเอาไว้ได้ทัน

ลูกค้าเป็นผู้ชายนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ยังเก็บใส่กล่องให้ไปกินที่บ้านด้วย

ลูกค้าที่เมาเนี่ยบุกเข้าไปถึงครัวปรีจะไปต่อยพ่อครัวทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยค่ะ
พ่อครัวถึงกับงงค่ะถามว่าทำแบบนี้กับเขาทำไมเขาทำผิดอะไร
ถ้าลูกค้ารายที่เมาเห็นคลิปนี้อยากให้ติดต่อกลับขอโทษด้วย
แม้ว่าเขาไม่ได้เจ็บตัวแต่เสียขวัญและตกใจ
ไม่งั้นอาจจะต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายด้วยนะคะ
เขาก็มีอาการลักษณะมืนเมามาแล้วแล้วก็เอะอะโวยวายมาบ้าง
แต่ว่าเขาก็โวยวายกับเพื่อนเขา

เราทางร้านก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

อะไร ค่ะ นะครับเขาก็มีเสียงดังโวยวายอะไรไปเด็กของเราก็ทำงานปกติ
คือเก็บโต๊ะเก็บอะไรให้เขาปกติเขาก็ไปเดินหาเรื่อง
คนนู้นทีคนนี้ทีคนนั้นทีแล้วก็เดินตามเข้าไป
โวยวายครับโวยวายคือด่ากาดว่ากาดอะไรอย่างนี้
โวยวายแล้วก็พอดีเจอน้องอยู่คนหนึ่งอยู่ตรงนั้นพอดีเขาก็
จะต่อยเลยอะไรประมาณน้องเขาก็
ตั้งกาดตั้งหลบอะไรของเขาเขาก็ไม่ได้สวนไม่ได้สู้อะไรแบบ
อาจจะเมาแล้วก็อาจจะไม่มีสติของสติไม่อยู่
ก็พอเขาสั่งเมาแล้วเขาจะได้เห็นตัวเอง
แล้วก็มาขอโทษขอโพยฟ้องเขาดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
เนี่ยถ้าเขาแจ้งความอะ
พี่ดูพี่จะได้สติกลับมาเลยนะเนี่ยอยู่ดีก็ไปต่อยเขาเฉยเลยนะคะ